กันที่หนังไทยกันนะคะสำหรับแสงกระสือเตรียมเข้าฉายแล้ว ทั้งผู้กำกับแล้วก็สามนักแสดงนำเขาเตรียมขนเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆกันแบบไม่อั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี จี ผีกระสือ รวมไปถึงซิกแพคแน่นๆของพระเอก และฉากเลิฟซีนแบบเรียวๆ โดยตอนนี้ปิดดีลขายเกือบทั่วเอเชียแล้วนะคะ และไม่หวั่นแม้โปรแกรม
แสงกระสือจะชนโครมใหญ่กับหนังฮอลลีวูดฟอร์มโตอย่างกัปตันมาเวลค่ะ มีทั้งสยดสยองแล้วก็ไล่ล่าครับ
แล้วก็ก็เป็นหนัง thriller ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

คิดว่าคิดว่าหนังไทยเราก็มีดี
น้องเล่นกันสุดยอดทุกคนนะครับ
แค่ดู ซี จี นะฮะ ดูพี่เกรทถอดเสื้อก็คุ้มมากแล้ว
นะฮะ ก็ดีฮะดีฮะลองไปดูสนับสนุนหนังไทยกันครับ
อ่าก็เดี๋ยวไปเพลิดเพลินกับทั้ง ซี จี แล้วก็ซิกแพคกันไป
นะจ๊ะส่วนพระเอกของเรื่องโอมนิธิค่ะ
กำลังใจดีดีหวานใจคนสวยมะปรางมาเชียร์ใกล้ชิด
ทำเอานุ่มโอบเนี่ยปลื้มปริ่มยิ้มไม่หยุด
ส่วนเรื่องความหวานค่ะคู่นี้หนุ่มอบเขาประกาศชัด
รักแฟนห่วงแฟนมากมากและแม้ว่างานจะยุ่งทั้งสองคนนะคะ
แต่เขาบอกว่าแค่ว่างกันห้านาทีก็มีเวลาให้กันและกันแล้วล่ะค่ะ
ระดับความห่วงของเรานี่ขนาดไหน จริง ๆ แล้วอะครับ
ส่วนตัวเราด้วยความที่เราเป็นผู้ชายครับคือเราชอบดู คนอื่น สวยๆนู่นนี่นั่น
ระดับความห่วงของเรานี่ขนาดไหน เอ๊ะจริงๆแล้วอะครับ
ส่วนตัวเราด้วยความที่เราเป็นผู้ชายครับคือเราชอบดู คนอื่น สวยๆนู่นนี่นั่น
สไตล์การแต่งตัวเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้ถึงกับว่าเขาแบบไม่ได้มานางสายเซ็กซี่ครับ
ผมว่าคงไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ ส่วนตัวเขาเขาไม่ได้มีแววว่าจะออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับผม
ถ้ามีแบบนั้นก็คงจะต้องคุยกันนิดนึงครับผม
ของใครใครก็ห่วงครับ

ชัดเจนนะจ๊ะของใครใครก็ห่วงพี่โอบเนี่ยห่วงน้องมะปรางมาก
เป็นธรรมดาแฟนเขาสวยขนาดนั้นนะคะแล้วก็มาแบบสายหวานด้วยนะคะ
ใช่แล้วใครอยากติดตามผลงานของหนุ่มโอบก็ สิบสี่ มีนาคมนี้พฤหัสนี้นะคะไปดูกันได้แสงกระสือนะจ๊ะ ใช่ค่ะ